ก็เป็นภัยของคนนั่งรถทัวร์อย่างหนึ่งเหมือนกัน
นั่งรถทัวร์สายใต้อยู่ดีนะฮะ

ผู้โดยสารบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน

ตอนนี้กำลังเร่งตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดอยู่นะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเพชรเกษม
บริเวณสามแยกบ้านอ่างทองตำบลทรัพย์อนันต์

ก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบรถทัวร์สายใต้ก็คือเส้นทางกรุงเทพหาดใหญ่ด่านนอก
ที่จอดอยู่ยี่ห้อสแกนเนียทะเบียน หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า กรุงเทพ
จอดอยู่ข้างทางแล้วก็มีผู้โดยสารถูกยิงบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย
คือทางด้านของนายอากรพันคง

ถูกยิงเข้าที่ต้นขาซ้ายกระดูกแตกแล้วก็เสียเลือดมาก
เจ้าหน้าที่กู้ชีพก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อเร่งรักษาต่อไป
จากนี้ยังพบหัวกระสุนปืนไม่ทราบขนาดตกอยู่ใกล้กันกับเบาะนั่งหนึ่งหัว
แล้วก็ข้างรถด้านซ้ายพบรูกระสุนหนึ่งรูด้วย
นายแดงผู้สกุลคนขับรถทัวร์เล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชม
คือเขาขับรถทัวร์มามีผู้โดยสารมานั่งมาจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขรา
พอไปถึงบริเวณสามแยกนากระตามได้สังเกตเห็นกระจกมองข้าง
เอ๊ะทำไมมีรถกระบะเป็นกระบะที่ติดโครงเหล็ก
ด้านท้ายกระบะขับตามมาด้านหลังสองคันตามประกบเลยนะฮะ
ลักษณะเหมือนมีการแข่งแซงกันมา
กระทั่งไปถึงสามแยกบ้านอ่างทองจุดเกิดเหตุ
รถกระบาดโตโยต้าสีขาวไม่ทราบทะเบียนขับแซงรถทัวร์ขึ้นไปที่บริเวณด้านซ้าย
แล้วคนขับชักปืนขึ้นมายิงใส่รถด้านซ้ายหนึ่งนัด
ถูกผู้โดยสารบาดเจ็บสาหัส
จากนั้นขับแซงไปพร้อมกับยิงปืนขึ้นฟ้าข่มขู่อีก สี่ถึงห้า นัดด้วย

ก็เลยตัดสินใจหยุดรถเพื่อขอความช่วยเหลือแล้วก็โทรแจ้งจำรวจให้ไปตรวจสอบ
ตอนนี้ตำรวจก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่กระบะขับ
ทั้งหลังและก่อนเกิดเหตุติดตามคนขับกระบะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้นะครับ